ตกค้างระหว่างเชียงใหม่กับเชียงราย

เชียงรายนั้นสามารถเก็บสามคะแนนได้ครับ
คู่นี้ก็เลื่อนมานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย

มีปัญหาเรื่องของค่าฝุ่นพิษ
ก็เลื่อนมาแข่งขันในช่วงเมื่อวานแทน

ลุ้นทั้งสองทีมแต่สุดท้ายเนี่ย

ศิวากรเตียตระกูลครับยิงไกล

บิลโรซิมาโมงลูกนี้ติดเซฟของ
เควินสังสมานันครับแล้วบอลไปชนคาน
เจ้าตัวเนี่ยคิดว่าเข้าครับ แต่สุดท้ายดูนะครับ บอลมันตกบนเส้นครับยังไม่ได้เข้าเต็มใบ

แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทำประตูเพิ่มไม่ได้
บุกมาชนะเชียงใหม่ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์
ขึ้นมาอยู่ที่สามมีสิบสองคะแนนเท่ากับบุรีรัมยูเนเต็ด

ขณะที่เชียงใหม่ยังอยู่อันดับสิบเอ็ดมีเจ็ดคะแนน